เกาะกระแสมาตลอดตั้งแต่เช้านะคะแล้วต้องบอกว่า
สมใจกันแล้วแหละเพราะว่าเข้ารอบหกคนสุดท้ายไปแล้วนะคะ
สำหรับน้องน้ำตาลชะลิตานะคะ
จากประชาชนชาวไทยรวมถึงเราสองคน
ส่งกำลังใจให้น้องน้ำตาลแล้วก็ยังมีเหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะ

โดยเฉพาะแม่หมูพิมพากาถึงกับบอกว่า
จะยกน้องนายให้กันเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าช่วยรีทวิตคุณ
พิสูจน์ให้ชาวโลกได้เห็นแล้วนะคะว่าน้ำตาลชะลิตา

สวยเป๊ะปังไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาในโลกโซเชียลเคลื่อนไหวกันรวดเร็วมากๆ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นการส่งกำลังใจพร้อม
กันโหวตให้กับน้องน้ำตาลในทุกๆช่องทางกันแบบรัวๆเลยนะคะด้านคนบันเทิงก็แห่แหนมาตั้งหน้าตั้งตา
รอเช่นกันทั้งคุณแม่สุดแซ่บโอปอลปานิสรา
คุณแม่หมูพิมพากาที่ออกตัวเชียร์สาวไทยสุดแรง
ถึงขั้นประกาศยกลูกชายสุดหล่อน้องนายนพัฒน์
ให้ไปเลยทีเดียวด้านรุ่นพี่ปีที่แล้ว
แท็ตอนิพรรวมถึงหญิงรัฐาดีเจบุโกะ
ปองศักดิ์ใหม่ดาวิกานุ่นวรนุษย์แก้มวิชญานีเต้ยจรินพร
แล้วก็อีกมากมายเกือบทั้งวงการ
ก็ได้ร่วมโพสต์ภาพสาวน้ำตาล
พร้อมกับส่งกำลังใจกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ
ถึงแม้ว่าผลสุดท้ายแล้วน้องน้ำตาลจะไม่สามารถคว้ามงกุฎมาได้นะคะ แต่กำลังใจก็ยังไม่คงจางหายไปไหน ซึ่งทุกคนต่างก็
เสียงเดียวกันว่าเธอทำดีที่สุดแล้วไม่ได้มงกุฎแต่ได้ใจคนไทยไปเต็มเลยค่ะ ใช่ค่ะอย่างสาวปอยตรีชฎาเองก็บินไปถึงฟิลิปปินส์เหมือนกัน
ไปเชียร์ ร่วมเชียร์น้องน้ำตาลแบบติดขอบเวที
อย่างที่บอกกันไปแหละว่าเวทีนางงามไทยกับเวที Miss Universe
คุณผู้ชมห่างหายไปกว่า ยี่สิบเก้า ปี
นางงามไทยไม่ได้เข้ารอบลึกไปแบบตอบคำถามแบบน้องน้ำตาล

รอบหกคนสุดท้ายนี่ถือว่ามาลึกที่สุดในในรอบยี่สิบเก้าปีเลยก็ว่าได้นะคะ
แล้วในวันนี้เนี่ยทวิตที่ร้อนแรงนอกจาก Miss Universe แล้วก็ไทยแลนด์แล้ว
ก็คือน้องน้ำตาลทำดีที่สุดแล้ว
เห็นคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกว่าส่งกำลังใจให้น้องน้ำตาลกันเยอะด้วยนะคะ

ยังได้ใจคนไทยทั้งประเทศเหมือนเดิม
เชื่อว่าถ้าน้องกลับมาเนี่ยจะต้องมีผลงานรอป้อนให้น้องเล่นละคร
รวมไปถึงงานเดินวงเดินแบบต้องมีอย่างแน่นอน
คือเราก็เป็นกำลังใจให้น้องกันได้นะคะ

หรือว่าจะส่งมาได้มาได้เลยในทุกช่วงข่าวเนาะ ใช่แล้วล่ะค่ะ